ย้อนรอย แปดสิบสาม ปีรัฐธรรมนูญไทยในวันนี้นะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูเนื้อหาสาระที่สำคัญ
ของรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
ที่ร่างขึ้นมาหลังการทำรัฐประหารในปี สองพันห้าร้อย
แต่ว่าถูกฉีกไปจากการทำรัฐประหารครั้งล่าสุดนะคะ
แต่ต้องบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้า
เป็นฉบับแรกที่ผ่านการทำประชามติจากประชาชนทั้งประเทศค่ะ
และเป็นรัฐธรรมนูลที่ให้อำนาจองค์กรอิสระและศาล
เข้ามาตรวจสอบอำนาจรัฐอย่างเข้มข้นนะคะ
เราไปดูเนื้อหาสาระที่สำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับประชามติกันค่ะ
คุณผู้ชมคะรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อย
ถือได้ว่าเป็นรัฐธรรมนูญอีกฉบับนะคะที่เป็นผลพวงมาจากการทำรัฐประหาร

และถึงแม้ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้
จะมีการถูกวิพากษ์วิจารณ์ในหลายประเด็นคุณพิรวัตร
แต่ก็มีการบังคับใช้มาตลอด หก ปี
ก่อนที่จะถูกฉีกทิ้งจากการทำรัฐประหาร
เมื่อปีที่แล้วหลายคนยังคงจำภาพได้นะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพัน
โดยคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือหลายคนเรียกว่าคอสชนั่นเองค่ะ
จะว่าไปแล้วนะครับคุณผู้ชมและคุณรสรินครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ก็เหมือนกันกับรัฐธรรมนูญฉบับอื่น
นั่นก็คือมีทั้งจุดเด่นแล้วก็จุดด้อย
ดูจุดเด่นกันก่อนดีกว่านะครับ จุดเด่นสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้
นั่นก็คือว่าเป็นครั้งแรกที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั้งประเทศ
สามารถร่วมกันทำประชามติได้ครับ
ส่วนระบบรัฐสภาแห่งนี้ที่เรายืนอยู่นะคะ ครับ
ระบบรัฐสภาก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงจากระบบกึ่งรัฐสภามาเป็นระบบรัฐสภาตามปกติ

ก็เพื่อให้ระบบรัฐสภาไทยนั้นมีความเข้มแข็งมากขึ้น
นี้ระบุเอาไว้ว่าจะเป็นสสหรือไม่เป็นสสก็ได้นะครับ
เพื่อให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีนี้เห็นความสำคัญของกระบวนการทางรัฐสภาครับ
จุดเด่นที่สำคัญอีกประการของรัฐธรรมนูญฉบับนี้น่าสนใจคุณพีรวัตร
เพราะว่ามีการเปิดกว้างเปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถลงสมัครสอสอได้
เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้มีการจำกัดวุฒิขั้นต่ำของการลงสมัครสอสอ

ที่สำคัญก็คือในเรื่องสิทธิเสรีภาพนะครับ
กำหนดเอาไว้ว่าให้มีสิทธิเสรีภาพและได้รับความคุ้มครอง
รวมถึงบังคับให้มีสิทธิเสรีภาพในหลากหลายเรื่อง
อย่างเช่นชุมชนสามารถจะฟ้องร้องหน่วยงานของรัฐได้
หรือแม้แต่อย่างเราท่านเองนะครับ
ประชาชนทั่วไปนี่ก็สามารถที่จะฟ้องศาลรัฐธรรมนูลได้โดยตรง
ถ้าหากว่าเป็นการละเมิดสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญครับ
ส่วนแนวนโยบายพื้นฐานแห่งรัฐนะคะ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ระบุว่าอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะว่ารัฐบาลจะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภา
เพื่ออะไรก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่ารัฐบาลจะทำอะไรเพื่อประชาชนแล้วก็เมื่อไหร่
ส่วนระบบการตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐและองค์กรอิสระนะครับ
ในเรื่องนี้เองก็ถือว่าคงหลักการสำคัญต่างเอาไว้
แต่ที่พิเศษก็คือว่าต้องการที่จะทำให้มีความเป็นศาลในระดับที่สูงขึ้นครับ
นอกจากนี้นะคะยังเพิ่มเรื่องของการมีส่วนร่วมทางการเมืองโดยตรงของประชาชน
เช่นเรื่องของการลดจำนวนประชาชนที่จะเข้าชื่อในการเสนอกฎหมาย
ถอดถอนนักการเมืองและขอปรับแก้ไขรัฐธรรมนูล
และเพิ่มหมวดการเงินการคลังและงบประมาณเพื่อตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐด้วยนะครับ
ที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นการใช้เงินของรัฐบาลก็ดีหรือว่าการใช้งบประมาณต่างนั้น
เหล่านี้จะต้องผ่านการพิจารณาของรัฐสภาครับ
สุดท้ายนะคะยังมีการเพิ่มหมวดจริยธรรมของนักการเมืองและเจ้าหน้าที่รัฐ

มีการกำหนดขั้นตอนการลงโทษที่ชัดเจนค่ะว่าตามความรุนแรงของการกระทำนั้นๆ
คุณผู้ชมครับ คราวนี้มาดูจุดด้อยสำคัญครับ
เป็นจุดด้อยที่คนทั่วไปนั้นวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็มักจะเห็นตรงกันก็คือว่า
รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมุ่งแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับ นักการเมือง ค่ะ
และรัฐบาลในชุดก่อนหน้านี้จนละเลยหลักการหลักวิชาการหลักกฎหมายต่าง
ทำให้ขาดหลักการและเหตุผลที่จะนำมาใช้ในการอ้างอิงนั่นเองครับ
นอกจากนี้จุดด้อยอีกหนึ่งประการที่สำคัญนะคะ
ก็ให้สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวที่มาจากการสัญหา
มีอำนาจในการกลั่นกลองการทำหน้าที่
แล้วก็ถอดถอนนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนได้
สุดท้ายครับคุณผู้ชมนั่นก็คือการดึงเอาฝ่ายตุลาการ
เข้ามามีบทบาทและเข้ามาเกี่ยวข้องทางการเมืองมากจนเกินไป
ทำให้ระบบการตรวจสอบถ่วงดุลอำนาจสามฝ่าย
ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหาร
และฝ่ายตุลาการนั้นเสียสมดุลไปครับ